ใครที่เป็นสายก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยรสเด็ดค่ะ

เขาบอกร้านนี้ขายมากว่าสามสิบปี
การันตีน้ำซุปหอมเข้มข้น
ถ้าไม่ดีจริงไม่มีทางที่จะขายได้สามสิบปีนะ
คุณเขาบอกว่าเนื้อนี่นุ่มเลยนะกลมกล่อมด้วยนะฮะ
เนื้อเปื่อยตุ๋นร้อนนี่เลยค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ร้านอาหารตำสั่งของคุณ

เหล่าเป๋าอะไรเขามีแต่เกาเหลา
เกาเหลานั่นแหละเกาเหลาเนื้อเปื่อย

เขาบอกใครได้มาลองแล้วกลับมากินซ้ำแน่นอน โอ้

เนื้อชิ้นใหญ่หนานุ่มไม่เหนียวเลยชามเดียวเอาอยู่
ถ้าชอบลูกชิ้นเนื้อสั่งรวมได้อันนี้ตามใจ
ถ้าเป็นเกาเหลาเนี่ยเขาก็จะใส่ผักบุ้งถั่วงอก

เนื้อชิ้นใหญ่นะแต่นุ่มไม่เหนียวนะฮะ
อีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านกะเพราเนื้อใส่แคบหมู

ใช่มันจะแบบมีเทคเจอร์ของความแบบว่ากรอบกรอบของแคปหมู

ข้าวผัดก็มีผัดไทยก็มีราดหน้าก็มีอร่อยไม่แพ้กัน

แต่ละวันเนี่ยทำกันหม้อใหญ่เลยนะคะ
รองรับลูกค้าใครไปได้กินแน่นอนไม่ผิดหวังค่ะ
เคียงบอกว่าที่ร้านไม่มีสูตรเด็ดอะไรเลย

ร้านตั้งอยู่ที่ซอยหนึ่งหมู่หกตำบลสะแก้วอำเภอเมืองกำแพงเพชร
หรือง่ายเข้าจากปากทางเข้าวัดป่าพิกุล

เข้าจากปากทางเข้าวัดป่าพิกุล

อยู่ขวามือติดกับถนนเลย

แล้วจะไปพูดถึงซ้ายมือทำไม

ก็อยากอธิบายว่ามันคืออยู่ขวามือ